สำหรับอุบัติเหตุอุบัติกับเหตุ

มีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะเด็กชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไม่ทันได้ระวัง
ขี่มาด้วยความเร็วคุยกันเสร็จปุ๊บ
ปรากฏว่าไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุกเข้านะคะ
ก็ทำให้บาดเจ็บสาหัสกันค่ะ

อายุแค่สิบสามกับสิบสี่ปีเองนะคะ
ซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉียวชนท้ายรถบรรทุกพ่วง

อยู่บนถนนสายบ้านบึงมาปูฝั่งเข้ามาปู
หน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
เด็กชายที่อายุสิบสี่ปีเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ถามคนขับรถบรรทุกนายอนันต์นพรัชก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยไปรับคันคอนกรีตมาจากบริษัทกันยงจำกัด

จะเอาไปส่งที่พระนครศรีอยุธยา
ทีนี้เขามาจอดรถข้างทางตรงจุดเกิดเหตุ

ก็นั่งกินข้าวอยู่ดีได้ยินเสียงดังโครม
จากท้ายรถก็รีบวิ่งออกมาดูเลย
เห็นสภาพก็คือมอเตอร์ไซค์ของเด็กสองคนเนี่ย
ชนท้ายรถล้มคว่ำเลยค่ะ
มีผู้บาดเจ็บด้วยก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
เด็กชายวัยสิบสามปีเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถคู่กันมากับเพื่อน
มากันคนละคันนะขี่มาด้วยกัน

แล้วก็หันไปคุยกันไม่ทันระวังรถบรรทุกที่จอดอยู่ทั้งคู่เลย
ก็พุ่งชนทั้งคู่เลยด้วยนะคะ
ไปดูที่หนึ่งนะคุณผู้ชมฉะเชิงเศร้า ค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนายสังคมทีคาวงค่ะ
เป็นคนงานในโรงงานแห่งหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
จากกรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของนายวิเชษทองคำ
บริเวณใกล้กับปากทางเข้าวัดบังเกลือถนนเทพรัฐบางนาตราด
นะคะนายวิเชษเล่าว่าตัวเองขี่รถจักรยานยนต์
โดยมีน้องชายเนี่ยถือรังลูกเป็ดมาด้วย
เขาถือไปเขาก็จะเอาไปเลี้ยงที่บ้านนี่แหละ
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นว่านายสังคมเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
ตัวเขาก็พยายามหักหลบค่ะ
แต่รถนายสังคมก็ยังไปเฉียวชนรังลูกเป็ดที่ถือมา
ก็เลยทำให้ล้มละเนละนาดบาดเจ็บกันแบบนี้นะคะ
ลูกเป็ดก็บาดเจ็บลูกเป็ดก็ตายด้วยเหมือนกันนะ
ตายสี่ตัวบาดเจ็บอีกสองตัวค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ

ศรีอยุธยานะคะนายกรวิทย์อยู่สุ่ม
คนขี่รถจักรยานยนต์ถูกรถบรรทุกพ่วง
ทับร่างจนเสียชีวิตบนถนนสายเอเชียขาออก
หลักกิโลเมตรที่สี่ในตำบลคลองจิกค่ะ
คนขับรถบรรทุกก็คือนายธนาดวงประทุม
เขาเล่าบอกว่าเขาบรรทุกตู้สินค้าจากแหลมชะบัง
จะเอาไปส่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

นึกว่าสินค้าหรือของเนี่ยคงจะหล่นจากรถบรรทุก
ก็เลยจอดแล้วก็วิ่งลงไปดูเพราะได้ยินเสียงดังตึ้ง

หล่นไม่ใช่ของเขาแต่เห็นคนนอนเสียชีวิตอยู่ค่ะ
คือเราขับมาแล้วเรานึกว่าเหมือนมีของร่วง

เป็นคนเลยนะ มาดูว่าเป็นคน ใช่ผมก็วิ่งวิ่งมา ใช่ใช่

ส่วนที่เชียงใหม่นะคะปิดท้ายกันเป็นรถเก๋งกับบิ๊กไบท์เนี่ยค่ะ
พังยับเยินนอนตะแคงตีคู่กันอยู่แบบนี้เลย
เป็นเหตุรถเก๋งเฉียวชนบิ๊กไบท์นะคะแล้วก็ไปเสียหลักชนกับต่อหม้อสะพาน
เกิดขึ้นใต้ทางต่างระดับข้ามสี่แยกหนองหอยถนนมหิดลขาเข้าเมืองค่ะ
นายกำจัดฟองอาภาวัยเจ็ดสิบปีเป็นคนขับรถเก๋ง
ยังคงอยู่ในอาการตกใจไม่สามารถให้การได้นะคะ
ส่วนคนที่ขี่รถบิ๊กไบท์เนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้วค่ะ
สอบถามเพื่อนกลุ่มรถบิ๊กไบท์ที่มาด้วยกันเนี่ยก็เล่าบอกว่า
ทั้งหมดขี่รถออกมาจากกรุงเทพนี่แหละทีนี้พอมาถึงที่เกิดเหตุบริเวณสี่แยก
เขาชะลอความเร็วลงแต่ว่าแต่ว่านายกำจัดเนี่ย
ขับรถเก่งตามหลังมาแล้วก็เฉียวชนเข้ากับเพื่อนในขบวนจนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
จะได้ตรวจสอบแล้วก็เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดว่า
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง ครับ